และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มบี้สุกริตนะคะ

วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากแล้วจ้า
บอกเลยนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ย
เข้ามาพร้อมกับผลงานใหม่ค่ะ
ซึ่งก็เชิญสื่อมวลชนมาร่วมรับประทานอาหาร
ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวแถลงข่าวที่แปลกแล้วก็แหวกแนวสุดเลยนะคะ
พร้อมกับเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่ากินข้าวหรือยัง

เป็นการเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่ที่แปลกตาจริงค่ะ

ที่ได้ชวนบรรดาสื่อมวลชนมาร่วมรับประทานอาหารมื้อกลางวันเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ก็เพื่อให้เข้ากับชื่อเพลงใหม่จังหวะสนุกอย่างกินข้าวหรือยัง
ที่แสดงถึงความเป็นตัวตนของนักร้องหนุ่มอารมณ์ดี
คอยห่วงใยคนรอบข้างอยู่เสมอ
มาร่วมส่งมอบความคื้นเครงไปพร้อมกันอีกด้วย
ซึ่งนักร้องหนุ่มเผยว่าอยากนำเพลงนี้เป็นบทเพลง

ซึ่งเจ้าตัวหวังว่าเพลงนี้จะโดนใจแฟนคลับหลายคนค่ะ
ธีมเพลงมันอาจเป็นป๊อปแล้วก็มีความโจ๊ะนะฮะ
มีความเป็นแบบเพลงไทยเดิมเล็กอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เออคิดธีมว่าเป็นเหมือนจิ๊กโกดีกว่า

เราไปได้เทคนิควิธีการร้องมาจากที่เมืองนอกอะเนาะ
แล้วก็เราก็เลยเอามาใช้ตรงนี้คือเสียงร้องก็จะหนาขึ้น
แล้วก็ร้องโฮลมได้ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้
เออลองเอามาประยุกต์ใช้กับเพลงป๊อปดีกว่า
ถ้าเต้นก็โอ้โหตอนนั้นเสนอขายกันไปหลายแบบอยู่เหมือน

ก็อยากให้เต้นตามเพราะช่วงปีใหม่อะไรอย่างนี้
ก็เอาเพลงนี้ไปใช้ไปเต้นตามได้เลยสบาย
ไปให้กำลังใจตนเล่นละครเวทีที่สหรัฐอเมริกา

และมีไปเดินเที่ยวตามภาษาคนคุ้นเคย
แต่ไม่ได้มีโมเมนต์สวีทหวานอะไรมาก

อาจจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ

มาเจอกันเฮฮามาดูผลงานกันและกันหน่อย
ซีแอตเทิลจ้ะมามาดูครับมาดูที่โรงละครด้วย

ปีใหม่ผมก็มีแบบรับงานไว้บ้างเล็กน้อยนะ

ก็แล้วแต่สถานะแล้วก็แล้วแต่โอกาส

เขาบอกว่าน่าจะไปเชียงใหม่นะประมาณนี้

เห็นสาวโมมนชนกก็ไม่เห็นจะอ้วนสักเท่าไหร่เลยนะคุณ

เมื่อกี้เห็นไข่ เจียว อิ่มใจไง อิ่มอกอิ่มใจแทนคุณผู้ชมนะ คะ ไหนบอกอิ่ม อ๋อ
ก็จะได้ติดตามผลงานเพลงของหนุ่มบี้สักที